มิเกลโรดิโกเฮดโค้ชของทีมชาติไทยนะครับเปิดเผยว่าล่าสุดนั้นจากการเตรียมทีมเป็นระยะเวลา สอง เดือนที่ผ่านมา
จะให้โอกาสผู้เล่นดาวรุ่งและผู้เล่นหน้าใหม่ได้สัมผัสเวทีระดับนี้นะครับ
กล่าวว่าเป็นเรื่องยากมากนะครับที่จะเอาชนะทีมไทยให้ได้แต่ก็จะสู้อย่างเต็มที่และไม่กดดัน
ไทยชนะไปแบบท่วมท้นครับด้วยสกอร์ สิบเก้าต่อหนึ่ง และ สิบหกต่อสอง ตามลำดับนะครับ
และรอบชิงชนะเลิศวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดทุกนัดที่ทีมชาติไทยลงแข่งขันครับ